คือเอาจริงนะคะคือน้องเนี่ยก็มีผลงานทางวงการเนี่ยค่อนข้างน่าติดตามอยู่
มีละครอยู่ มีละครอยู่แต่ว่าความฮอตของละครน้องยังไม่เท่าทวิตเตอร์ล่าสุดของน้องเลยนะคะ
คือน้องทวิตเกี่ยวกับความรู้สึกความเป็นอยู่ของคนกรุงเทพที่แตกต่างจากเพื่อนที่ไปเรียนเมืองนอกของเธอ
เพื่อนเธออยู่ฝรั่งเศสนะฮะหลายคนก็ชื่นชมนะบอกว่าก็เป็นความคิดของเด็กวัยรุ่นแบบยุคใหม่ที่กล้าแสดงความคิดความเห็น
แต่บางคนก็ถึงกับว่าน้องบอกว่าถ้าวิจารณ์ขนาดนี้ทำไมไม่ไปอยู่เมืองนอกซะเลยล่ะ
โยงเข้าการเมืองแบบนี้น้องใบเฟิร์นจะว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ

ไม่อยู่ต่างประเทศหรอกแล้วก็อย่างที่บอกเนาะเรารักประเทศเรา
เงินก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น
บอกว่าควรจะเลิกได้แล้วนะในการที่แบบวิจารณ์ทางการเมืองปุ๊บแล้วไล่ให้ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเห็นปัญหาต่างเนี่ย
คนไทยทุกคนเป็นเจ้าของประเทศควรจะมีการแสดงความคิดความเห็นได้ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ อีกคนนึง

น้องบอกเลยว่ายังมีเลิฟซีนให้ดูให้ลุ้นกันอีกเพียบค่ะ
ส่วนคนที่แซวว่าเป็นพระเอกเจ้าพ่อทวิตเตอร์เอะอะโพสต์เอะอะรีทวิต
รู้สึกว่าเราเราอยากพูดคุยกับคนดูบ้างเวลาที่แบบ

เขาเหมือนกันกับการที่เขาให้ความสำคัญกับการดูละครของเรา
หลายคนชื่นชอบการเข้าพระเข้านางอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ถ้าชื่นชอบก็ดีใจครับดีใจ
ก็อาจจะมีเลิฟทรงเลิฟซีนตามบทบาทว่าไป
ก็ถือว่าเป็นบทบาททางการแสดงแล้วกัน